เรื่องที่มันขึ้นจริงคุณผู้ชมครับช่วงนี้ขึ้นมากถ้าพูดถึงโรตี
โอ้ ไม่สุกอะ โรตีดิบมาอีกแล้วเหรอ?
นี่คือฮอตฮิตติดลมบนคนทำตามกันเยอะ
ใช่ ใช่แล้วเราก็บอกไปแล้วว่ามันอันตรายไปกินอย่างนั้นไม่ได้ มันไม่ถูกค่ะ
ทีนี้มันก็มีคนไปสืบเสาะแสวงหาว่าใครกันนะที่เป็นต้นต่อของการนำเอาโรตีดิบมาทาน
แล้วก็ให้เราทำท่าทางตาม ไอ้ผมมันไม่เคยเล่นแต่ผมชอบดู มันเพลินดี
แต่คลิปนี้ดูแล้วเด็กดันเอาไปเป็นตัวอย่างเป็นเยี่ยงอย่างอะสิ
เพราะฉะนั้นไปดูกันหน่อยแล้วก็ไปรู้จักกับเธอกันด้วยกับคนนี้แม่น้องเกด
คนที่ริเริ่ม เรื่องของการกินโรตีดิบครับ
ขอโทษ เกจะบอกว่าเกขอโทษจริงๆ ไม่คิดว่า
มันจะเป็นแบบเนี้ย เออแล้วก็เด็กๆที่แบบว่าอยากจะกินอยากจะกินตามเกดขอบอกนะตรงนี้เลยว่าหยุดเถอะอย่าอย่า
อย่าคิดที่จะกินตามเพราะมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีแม่เกดก็ขอโทษด้วยนะคะ ที่ทำให้ทุกคนแบบเออแบบมา
มาแบบมาให้มาเป็นกระแสแบบเนี้ย เอา
เธอก็ขอโทษแล้วนะ เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะเนี่ย ค่ะ
นี่คือครั้งแรกที่เธอทำลงไปนะที่ถ่ายเป็นคลิปแล้วก็กินจริงด้วยนะ
เอาให้ดูอย่างนี้คือให้ดูว่าเธอทำแบบนี้
แล้วมันเกิดในกระแสของโลกโซเชียลซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ถูก

เออเอาแล้วเนี่ยกินเข้าไปแบบนี้เป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้
แต่ในคลิปที่เธอนั้นโพสต์ไว้นะครับเธอบรรยายว่า
รสชาติมันเหมือนโมจิ หวานหอมเนยนุ่มนิ่มอร่อย
ที่สำคัญกินแล้วก็ต้องมากินซ้ำอีกเธอว่าอย่างนั้นนะ
และอย่างที่บอกครับมันกลายเป็นกระแสที่ทำตามกันอย่างมากมาย
พ่อค้าแม่ค้าโรตีบางคนก็ยินดีจะทำให้แต่บางร้านเขาก็ปฏิเสธ
เพราะเขารู้ว่าการทานโรตีที่มันเป็นโรตีสดหรือว่าโรตีดิบเนี่ย
มันกินไม่ได้มันมีโอกาสสูงมากที่จะปนเปื้อนเชื้อแบคทีเรีย
เอาล่ะมาให้ดูกันแบบนี้เพราะว่าต้องฝากเตือนกันอีกที
เพราะบางคนเขาก็ยังเข้าใจคิดว่ามันกินกันได้ มันกินไม่ได้นะ
ทำตามกระแสแต่ตอนนี้เราบอกแล้วนะครับว่ามันทานไม่ได้
บางคนดูข่าวนี้โอ้ยมาอีกแล้วโลตรงโรตี เป็นวาระแห่งชาติ
เล่าถึงข่าวนี้อีกแล้วคือเราต้องย้ำเตือนไง
บางคนไม่รู้อย่างบางคนยังไม่ได้ดูเราก็ต้องมาฝากเตือนคุณผู้ชมตรงนี้นะครับใช่แล้ว